คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้ค่ะเผยแพร่อยู่ในโลกออนไลน์แล้วคนเห็นใจเยอะมาก
คนส่งเงินไปบริจาคเยอะมากเป็นหลักล้านเลยนะคะ
บอกว่าความรักของพ่อแม่เนี่ยเป็นความรักที่ยิ่งใหญ่จริงนะ
แล้วถ้าครอบครัวไหนที่ลูกจะต้องมาจากไปก่อนพ่อแม่เนี่ยโอ้โหมันบรรยายไม่ถูก
มีคุณตาคนหนึ่งมีอาชีพเก็บของเก่าขายไม่มีสตังค์อะ
ก็มีเงินแค่ประทังชีวิตไปวันต่อวันลูกชายตาย
เอาศพลูกชายใส่รถเข็นมาแบบนี้แล้วก็เข็นไปวัด
ที่ท่านผู้ชมเห็นผ้าคลุมสีชมพูบนรถเข็นเนี่ยนี่คือศพลูกชายเหรอ
ใช่คุณภาคภูมิแล้วคือคุณตาท่านนี้บอกว่าก็คือไม่รู้ว่าต้องทำยังไง
สตังค์ก็ไม่มีเข็นไปที่วัดบอกทางวัดว่าคือไม่ต้องทำอะไรนะ
แค่ขอเผาศพลูกชายให้ก็พอเพราะไม่มีสตังค์
แล้วไม่ได้บอกนัดทางวัดไม่ได้แจ้งตำรวจว่าลูกชายตายไปแบบดุ่ม
เพราะไม่รู้เรื่องไม่รู้จะทำยังไงจริงอะค่ะ
ว่าเนี่ยพ่อเอาศพลูกชายใส่รถเข็นเข็นไปวัดทุ่งสว่างชายภูมิ
ไม่แจ้งทางวัดไม่บอกตำรวจให้มาตรวจสอบก็เลยไปตรวจสอบดูอะค่ะ
ปรากฏว่าเรื่องราวมันน่าเห็นใจมากเพราะว่าคุณตาท่านนี้
ยากจนจริงแล้วก็เป็นภาพที่น่าสลดหดหู่แบบนี้ค่ะ
ทางเพจฮุกสามสิบเอ็ดจุดจังหวัดยะโสธรเขาโพสต์เอาไว้
แล้วเขาก็บอกว่าใครจะร่วมทำบุญเชิญได้เลยนะ
เดี๋ยวเราจะเอาเงินไปมอบให้กับพ่อของน้องตอนเผาศพครับ
ทีนี้คุณผู้ชมคะคนเห็นใจเยอะ
ยอดเงินบริจาคตรวจสอบเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะมีคนบริจาคผ่
บัญชีหน่วยกู้ภัยฮุกสามสิบเอ็ดจุดจังหวัดยโสธร เจ็ดแสนหกหมื่นกว่าบาท ทางเจ้าที่กู้ภัยก็มาตรวจสอบเรื่องนี้แล้วก็เผยแพร่เรื่องนี้ผ่านทางเพจนะคะ อืม
แต่ว่าทางเพจบอกว่าปิดรับบริจาคไปแล้วตั้งแต่สองทุ่ม
แต่คนก็ยังบริจาคผ่านบัญชีส่วนตัวของคุณพ่อของผู้ตายค่ะ
ซึ่งก็คือนายสมพรมาลาศรี อีกหกแสนเก้าหมื่นกว่าบาทรวมยอดแล้วเกือบหนึ่งล้านห้าแสนบาทค่ะเนี่ย
กว่าบาทคนบริจาคกันต่อเนื่องเลยเพราะคนเห็นใจ
คนไทยเรามีน้ำใจอยู่แล้วนะครับเห็นคนที่เดือดร้อนแต่ว่า
ด้วยความเคารพแล้วฮะเงินบริจาคเยอะแบบนี้ถ้าจะมีใครไปช่วยดูแลให้คุณตาบ้างก็ยังดีนะ

มันมันเยอะมากอะเพราะว่าถ้าดูจากเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ย
คุณตาแกก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยแม้กระทั่งว่าเฮ้ยลูกตายแล้วเราจะทำยังไง
เราก็รู้แค่ว่าเราก็เอาศพลูกเราไม่มีเงินด้วยแหละ
เอาศพลูกใส่รถเข็นแล้วก็เข็นมาวัด
ทีนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือญาติพี่น้องต้องมาช่วยดูแล
ใช่ครับจัดสรรเงินตรงส่วนนี้นะคะเพราะเป็นน้ำใจของคนนะที่ช่วยกันบริจาคนะคะ
เดี๋ยวมันจะมีปัญหาวุ่นวายภายหลัง
คุณนฤทธบุญนิ่มนักข่าวของเราก็ไปที่วัดทุ่งสว่างชายภูมิค่ะ
เพราะว่าช่วงบ่ายมีพิธีชาปนกิจศพนายอมรมาลาศรีอายุยี่สิบสี่ปี
ลูกชายของนายสมพรมาลาศรีอายุหกสิบห้าปี
ก็มีคนรู้จักแถวนั้นก็ไปร่วมงานส่วนหนึ่งอะนะคะ
รองผู้ว่าราชการจังหวัดยะโสธรนายกเทศมนตรีเทศบาลเมือง
ผู้กำกับสพเมืองยะโสธรไปร่วมงานด้วยนะคะ
เพราะเรื่องนี้คนแชร์กันในโลกออนไลน์เยอะ
นายสมพรบอกว่าลูกชายมีโรคประจำตัวค่ะ
เสียชีวิตตอนสิบเอ็ดนาฬิกาเมื่อวานนี้
เสียใจมากสับสนมากทำอะไรไม่ถูกจริง
เพราะว่ายากจนไม่มีเงินที่จะจัดงานศพ
ญาติพี่น้องไม่มีตัวเองก็มีอาชีพ
หาของเก่าขายประทังชีวิตไปวันนะคะ
ไม่มีเงินแม้แต่จะซื้อโรงศพนะ
ก็อาบน้ำใส่เสื้อผ้าให้ลูกชายทำเองหมดนะคะ

ก็กะว่าให้ทางวัดช่วยเผาศพให้หน่อยรู้แค่นี้จริง
ไม่รู้ขั้นตอนด้วยค่ะว่าจะต้องดำเนินการยังไงค่ะ
มีคนตายในบ้านต้องแจ้งตำรวจไหม
คือพอมาถึงวัดเนี่ยเจ้าหน้าที่ประจำวัดตกใจเลยนะ

ก็เลยโทรศัพท์ไปแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบสาเหตุการเสียชีวิต
ก็เลยแนะนำว่าต้องไปแจ้งนะ
สำหรับเงินบริจาคตอนนี้ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ไปแจ้งให้ทราบแล้ว
ก็เลยฝากขอบคุณทุกคนนะคะที่ช่วยเหลือ
ตอนนี้ยังไม่ได้คิดว่าจะทำยังไงกับเงินบริจาคบ้าง
คิดว่าก็จัดงานเผาศพลูกชายเสร็จ
ก็จะต้องดูแลตัวเองไปตลอดนะคะ ผมก็ไม่รู้ล่ะ
การผมก็จับน้องล้างตัวเรียบร้อย วิ่ง
มาวัดเลยไม่มีที่พึ่งมันมืดตึ๊บไปหมดเลย
ไม่รู้จะไปถามใครเออเพราะว่าเรา
พูดง่ายว่าเราเป็นคนจนไปอยู่ร่วมกับคนรวยเขา เขาจะมาช่วยเราได้ไงล่ะ

มอเตอร์ไซค์ รถเก๋งก็ไม่มีรถพลิกอัพก็ไม่มี ของเขามีหมดแต่อยู่คุ้มเดียวกันไม่รู้ขั้นตอนเลยมันมืดตึ๊บไปหมดเลยสอด
ลูกตายนะใหม่ๆนะนึกได้อย่างเดียวว่าจะเอาลูกชายมาไว้ตรงวัดนี่แหละเออศาลาวัดนี่แหละเออ ใส่ล้อมาเลยล้างตัวมันแล้วก็พามาเลย
คนเขาไม่สนเขานึกว่าเราแก่ของไปขาย
เอาของไปขาย ไม่รู้แต่ว่าเราจะเข็นศพของลูกเรามาไว้ตรงนี้
พอเจ้าหน้าที่บ้านเมืองมาเจอเขาก็เลยสมเพศ
เขาก็เลยช่วยเหลือทุกสิ่งทุกอย่างกับตาเหมือนตาที่เจ้าเห็นเนี่ย
นายประเสริฐจันเพ็ญเจ้าหน้าที่ของวัดที่มาพบ
นายสมพรขณะเข็นศพลูกชายมาขอให้ช่วยเผาศพให้นะครับ

จากที่เห็นสภาพศพในตอนนั้นน่าหดหูน่าสงสารมาก
อยู่ที่วัดนี้มาสิบกว่าปีเผาศพมาเป็นพันพันศพแล้ว
ตกใจอยู่ว่าเอ้าทำไมเอามาลักษณะนี้
ผมก็ถามพ่ออยู่ผมก็ได้ว่าอยู่
ทำไมต้องเอาใส่ล้อเข็นมาแบบนี้ผมว่าอย่างนี้
ทำไมไม่แจ้งเจ้าหน้าที่ก่อนหรือว่าแจ้งตรงทางชุมชนที่เราสังกัดอยู่
พ่อก็บอกว่าเพื่อนก็บอกว่าเพื่อนไม่รู้เรื่อง
ก็เลยเออมามาบอกผมไง ผมก็เลยโทรหา โรงพยาบาลแล้วก็โทรหา ทางโรงพัก
ภาพน้องตอนนั้นมาล้อล้อมันจะอยู่อย่างนี้ล้ออยู่อย่างนี้
ขาน้องก็จะห้อยลงมาอย่างนี้ ห้อยลงมาอยู่อย่างนี้
ซึ่งเป็นภาพที่น่าสงสารมากมีผ้าเช็ดตัวแค่ผืนเดียว
สงสารน้องมาก จริง
ผมไม่เคยเจอผมทำงานตรงนี้มาก็สิบกว่าปีแล้ว
น่าจะเป็นเผามานี่ประมาณเป็นพันศพได้
ไม่เคยเจอเคสแบบนี้เคสนี้น่าสงสารมากครับ
ลุงสมพรเนี่ยมีลูกทั้งหมดสี่คน

ถ้า จะนับคนที่เสียชีวิตเมื่อวานนี้ที่พามาวัดด้วยเนี่ยค่ะ

ตอนนี้เหลือคนเดียวเป็นลูกสาวนะชื่อนางสาวธัญพรมาลาศรี
นางสาวธัญพรบอกว่า เสียใจมากที่ต้องสูญเสียพี่ชาย
ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อก่อนจะไปไหนมาไหน
ไปกับพี่ชายตลอดไปกับพ่อด้วยแต่หลังเนี่ยมีแฟน
ก็เลยไปอยู่กับแฟนแต่ก็ไปมาหาสู่กันไม่ขาดนะ
พักหลังพี่ชายป่วยหนักต้องเข้าออกโรงพยาบาลเป็นประจำ
พี่ชายยังเคยบอกว่าน่าจะอยู่ได้อีกไม่นาน
ตอนนั้นยังบอกพี่เลยบอกว่าให้สู้หน่อย

ว่าเออมึงพอเนี่ยเด้อหนูไม่ได้รับไอ้
วันนี้หนูโทรกลับก็ว่าอายไปแล้ว
พันธุ์ตำรวจเอกปณิธานยามานนท์
ผู้กำกับการสพเมืองยะโสธรก็เลยบอกแบบนี้นะคะว่าหลังจากตำรวจตรวจสอบสาเหตุการตายแล้ว
แล้วก็ได้รู้ว่าทางครอบครัวของผู้ตายมีฐานะยากจนก็อาสามอบเงินช่วยเหลือในการจัดงานศพให้กับทางนายสมพรจำนวนนึงนะคะ
แล้วก็รับเป็นเจ้าภาพให้ด้วยจัดงานศพให้เมื่อคืนที่ผ่านมาหนึ่งคืนก็ประสานกับทางวัด
ขอใช้สถานที่ทางวัดก็ยินดีทำพิธีให้โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ ครับ
ก็หวังว่า คุณลุงก็จะได้ใช้ชีวิตในบ้านปลายนะครับด้วย เงินบริจาคต่างที่ประชาชนมอบให้จากการเสียชีวิตของลูกชายเนี่ย
ให้เป็นประโยชน์ของคุณลุงให้มากที่สุดนะครับ